คุณผู้ชมคะมาดูคดีนายเปรมชัยกับพวก
เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
แต่ตอนนี้เราก็เรียกกันติดปากว่าคดีเสือดำ

คือเรื่องนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เช่นเรื่องของครอบครองงาช้างก็เป็นตำรวจปทศ.
แต่คดีที่เป็นคดีหลักในการเข้าไปล่าสัตว์ป่า

ระหว่างตำรวจกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็พูดถึงประเด็นนี้
คือคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ท่านพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผบตร.
ลงพื้นที่ไปดูเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วท่านบอกว่ามันเจอมีดพกสองเล่ม
แต่ว่ามีดพกนี้ไม่น่าจะเป็นมีดพกที่ใช้ชำแหละ

ทีนี้เนี่ยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็บอกว่า

มีดพกทั้งอิโต้แต่ไม่มีเขียงนะ
พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ไอ้มีดเหล่านี้มันมีสารปนเปื้อน
จากการตรวจสอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก่อนหน้านี้

ประเด็นนี้ล่ะทำให้ทางกรมอุทยาน
แล้วก็วันนี้เนี่ยพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
ว่านิติวิทย์กรมอุทยานโต้เดือดศรีวราธรรมสับสน
ทีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกศีวราก็เลยต้องออกมาบอกว่า

ระหว่างการทำงานกับตำรวจกับทางกรมอุทยาน

สองหน่วยงานทำงานกันมันอาจจะไม่สอดคล้องกันไปซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำงานนะคะ
ส่วนกระแสเรื่องของการเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
กระแสเรื่องของการไม่เอาพลตำรวจเอกศีวรา
ท่านผอบตรก็ย้ำว่ายังไม่เปลี่ยนนะคะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็พูดถึงกระแสข่าวเรื่องนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
คณะทำงานสืบสวนคดีนายเปรมชัยกรณสูตร
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ว่าขัดแย้งกับคณะทำงานของตำรวจหรือไม่อย่างไร
ซึ่งท่านผอบตรบอกว่ามันก็ปกติอะค่ะ
การทำงานร่วมกันอาจจะไม่สอดคล้องกันไปซะทีเดียว
แต่ก็ต้องปรับการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนคณะทำงานนะคะ
ยังคงให้พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งก็มีการรายงานความคืบหน้ากันมาเป็นระยะ
ส่วนการทำสำนวนคดีก็เชื่อว่าพลตำรวจเอกศีวรา
มารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนเป็นไปตามพยานหลักฐานที่เจอ

ส่วนกรณีที่มีคนทำข้อความวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจทางโลกออนไลน์
พลตำรวจเอกจากทิพย์บอกว่าตำรวจทำคดีนี้เต็มที่
วิจารณ์การทำงานของตำรวจก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้าหากพลตำรวจเอกศีวราจะฟ้องดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็ทำได้ เพราะเป็นเหมือนกับการปกป้องสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ท่านศรีวราท่านดูแล
ตลอดแล้วเวลาอยู่แล้วนะครับท่านรายงานเรื่อยๆอยู่แล้วความคืบหน้าของคดีครับ

เหมือนบอกว่าอาจจะมีการฟ้องกลับ

ทีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกศีวราก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
กรณีที่หัวหน้าทีมนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
โพสต์ข้อความตอบโต้ประเด็นดราม่าเรื่องของการสืบสวนสอบสวนการหาพยานหลักฐานในคดีนี้ค่ะ
ท่านพลตำรวจเอกศีวรายืนยันว่าการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ สัตว์ป่าของกรมอุทยาน
ไม่ได้ทำให้ดีเอนเอบุคคลในวัตถุพยานหายไป
เบื้องต้นมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปชี้แจงทำความเข้าใจแล้ว
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้ให้สัมภาษณ์พาดพิงการทำงานของกรมอุทยาน
ยังคงทำงานร่วมกันได้ดีประเด็นก็อย่างที่ที่ฉันบอกไปแล้วค่ะ
เป็นการให้สัมภาษณ์เมื่อเก้ามีนาคมที่ผ่านมาของท่านพลตำรวจเอกศีวรา

ตอนนี้นะคะยังรอผลการตรวจมีดและเขียงอย่างเป็นทางการจากกรมอุทยาน

เดิมเนี่ยกรมอุทยานแจ้งว่าจะส่งให้วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ

เดี๋ยวจะต้องมีการประสานกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนภาพรวมของหลักฐานและสำนวนคดีนะคะ ก็เชื่อว่าแม้จะยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการเรื่องของการตรวจมีดเขียงจากกรมอุทยานเนี่ยค่ะ แต่หลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้มัน
ก็พอถือว่าเพียงพอที่จะสรุปสำนวนคดีทันวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แน่นอนแล้วก็ย้ำว่าจนถึงตอนนี้คณะทำงานยังคงทำงานกันเรียบร้อยดีนะคะ
ไม่มีการร้องเรียนจากผู้เสียหายหรือผู้ต้องหา

ท่านก็บอกว่าก็มีแต่สื่อนี่แหละที่พาดพิง
มีแต่กระแสโซเชียลนี่แหละที่กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็อยากจะขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานตามขั้นตอน
เพื่อความรอบครอบของการทำสำนวนคดีค่ะ
เพราะว่าถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรคนที่จะถูกฟ้องก็คือคณะทำงาน
ไม่ใช่สื่อมวลชนไม่ใช่สังคมโซเชียลนะคะ ก็ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ผมไม่เห็นจะมีอะไรเลย และเราก็ยังขอความ
ท่านว่า ส่วนของการตรวจ ดี เอ็น เอ เสือที่มีโต้กับมีดทำครัวที่เหลือ ให้ท่านช่วยกรุณาออกรายงานให้เรา ตามที่ได้แจ้งเราไว้หน่อยนะครับ พอแจ้งเราว่า
ออกรายงานให้เราตั้งแต่วันศุกร์ครับ หลังจากที่เราไปทักท้วงนะฮะท่านก็ยังไม่ออก
มันก็ทำให้มีปัญหากับการทำงาน
แล้วสื่อไม่ต้องมาเร่งหรอกนะครับ
เพราะคุณไม่ได้รับผิดชอบอะไรกับสำนวนนะฮะ นะฮะ

และผมเรียนนะทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหา
ไม่มีใครมาร้องเรียนตำรวจนะครับ
ก็มีแต่สื่อกับโซเชียลแค่นั้นแหละ

และไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ
คุณควรจะให้ โจทก์กับจำเลยเขามา
มาดิฮะ นะไม่ใช่คุณมาเร่งรัดพระสอบสวน
ถ้าทำผิดกฎหมายระเบียบผมรับผิดชอบ
เนี่ยค่ะก็บอกว่ามีแต่สื่อกับโซเชียลนี่แหละ

เราก็ทำตามหน้าที่เหมือนกันนะคะท่านค่ะ
เราก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องของการทำงานนี้นะคะ

ตอนนี้นายเปรมชัยรวมแล้วน่าจะมีทั้งสิ้น สิบสอง ข้อหานะคะ
คือทั้งสี่คนที่เข้าไปโดนไปเก้า
แต่นายเปรมชัยโดนเพิ่มไปอีก๓รวมแล้วเป็น๑๒

พยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
เดี๋ยวออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา สิบสี่ มีนาคม

ทีนี้เนี่ยเราเคยรายงานไปว่ามีรายงานข่าว
นายเปรมชัยเดินทางออกนอกประเทศ
นายเปรมชัยเขาทำหนังสือถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
แจ้งกำหนดการการเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว

เมื่อวานนี้ สิบ มีนาคมที่สนามบินดอนเมือง

มีลูกเรือสองคนผู้โดยสารสี่คน
ซึ่งมีกำหนดเดินทางกลับวันนี้
ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาแล้ว
ก็มีรายงานว่านายเปรมชัยกลับมาแล้วนะคะ
กลับมาตามกำหนดที่แจ้งไว้กับเจ้าหน้าที่แล้ว

ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของติดสินบนเจ้าพนักงาน
เรื่องของการเดินทางไปบังกลาเทศก่อนหน้านี้
กระแสโซเชียลเขาก็เป็นห่วงไงว่าถ้าเกิดว่าไปแล้ว
จะกลับมาไหมจะกลับมาหรือเปล่านะคะเราก็รายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบ
วันนี้เมื่อช่วงเช้าพบตรก็ให้สัมภาษณ์สองประเด็น